เอาละครับข่าวเช้าเรารับเรื่องร้องทุกข์กันซะหน่อยนะฮะ

รวมตัวกันออกมาร้องเรียนนะฮะ
บอกว่าภาครัฐช่วยมาดูตรงนี้หน่อย
ถนนหนทางมันชำรุดซุดโทรมเหลือเกิน
แล้วก็เป็นแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
ไร้การแก้ไขการซ่อมแซมเลย
ชาวบ้านมาชี้จุดเกิดเหตุนี่แหละครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านโนนเต็งหมู่ที่๕

ชาวบ้านกว่า ห้าสิบ คนออกมาร้องเรียน

โดยเฉพาะรายการรถปลดทุกข์
รายการเพื่อรับเรื่องร้องทุกข์นะครับ

คิดถึงรายการของเราได้รถปลดทุกข์นะครับ

มันชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อมานานกว่าสิบปีแล้ว

มันแทบจะเอาไว้ฝังฉันแล้วเนี่ย
มีการขุดดินมากวาดดินมาถมด้วยนะครับ
โดยไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาซ่อมแซมแก้ไขปัญหาเลย
บางคนประชดหน่วยงานภาครัฐเลยลงไปอยู่ในหลุม

ถนนทางเข้าหมู่บ้านมันชำรุดซุดโทรมเป็นหลุมเป็นบ่อ
จนสามารถลงไปนั่งได้แล้วมันลึกแล้วนะ
ตัวแทนชาวบ้านบอกว่าถนนเส้นนี้มีระยะทางยาว สอง กิโลเมตร
อยู่ในความรับผิดชอบของอบจนครราชศรีมา
ก็เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังอำเภอห้วยแถลง
แล้วก็อำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
ในแต่ละวันจะมีปริมาณรถสัญจรผ่านไปมาจำนวนมากนะครับ

คุณฝนตกลงมาอันนี้แห้งหน่อยก็ยังดีหน่อย
แต่ถ้าฝนตกนะโอ้โหเละเลยนะครับ

รถที่ผ่านไปผ่านมาเสี่ยงต่ออันตรายกับอุบัติเหตุนะครับ
ถนนมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อ

รถได้รับอันตราย

มีความทุกข์ความเดือดร้อนหรือว่าไปเจอคนในสังคมที่มีความเดือดร้อน ก็ แจ้งได้ที่ รายการรถปลดทุกข์นะฮะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก แล้วก็แฟนเพจรถปลดทุกข์นั่นเองนะครับ แจ้ง ที่ไหนคะ ค่ะ ค่ะ